คุณผู้ชมคะสำหรับกรณีคลินิกเฉาที่ว่าเป็นหมอสูติไปลวนลามแล้วก็ข่มขืนกระทำชำเราคนไข้ เนี่ยนะคะอืม
ตอนนี้แววว่าเรื่องเนี่ยอาจจะถูกโอนมากองปราบนะ
เพราะว่าล่าสุดคุณบุ๋มปนัดดาค่ะ เดินหน้าพาทั้งพยาน หอบทั้งหลักฐานไปร้องเรียนกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย
บอกว่าไม่ไว้ใจตำรวจในพื้นที่ขอโอนย้ายคดีมาที่กองปราบได้ไหม
นางสาวปนัดดาวงผู้ดีประธานองค์กรทำดีนะคะพาพยานมาทั้งหมดหกคน
ในกรณีคดีหมอในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่เคยข่มขืนกระทำชำราว
โดยพามายื่นหนังสือร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขอให้สั่งการกำชับและตรวจสอบการทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ค่ะ
อยากที่จะให้เป็นไปด้วยความยุติธรรม ซึ่งก็มีพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รับเรื่องแทนนะคะ
คุณบุ๋มเนี่ยเปิดเผยถึงจุดประสงค์ที่มายื่นเรื่องว่า
ตอนนี้มันมีรายชื่อผู้เสียหายปรากฏในสื่อหลายสำนัก
แถมยังมีการติดตามถ่ายภาพผู้เสียหายไปถึงที่ทำงานด้วย

แล้วสิทธิส่วนบุคคลของผู้เสียหายอยู่ตรงไหน

ก็เลยรู้สึกไม่ไว้ใจการทำงานของตำรวจในพื้นที่ค่ะ
เลยอยากที่จะขอให้โอนคดีมาอยู่ในความรับผิดชอบ

เพราะผู้เสียหายไม่ได้อยู่ได้แค่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เท่านั้น
แต่ว่าเขาอยู่ในอีกหลายพื้นที่เลย
คนที่รู้เรื่องว่าชื่อน้องเป็นยังไงนะคะเพราะเล่นลงทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่ ผู้เสียหายเลยนะคะ ลงชื่อนามสกุลที่อยู่ เรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
ตำรวจที่นครสวรรค์ทำตามขั้นตอนจริงค่ะ

และไม่เคยลงพื้นที่ในการตรวจสอบคลินิกคะ

เพราะว่ามันมีความเซ็นสิทีฟของข้อมูลบางอย่างที่เกิดขึ้น
นะคะ ข้อมูลบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือหลายคนคงบอกว่า
คือมันติดอยู่บางข้อแหละบุ๋มเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยในจุดนี้ว่าทำไมถึงไปครั้งที่สอง
นะคะแต่เพียงแต่ว่าอันนั้นน่ะคือหลักฐานสำคัญ
ซึ่งเราพูดไม่ได้ ถ้าเข้าไปหาหมอสูแล้วลูกหลานเดินออกมาบอกคุณว่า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
ถ้าเกิดมีการต่อสู้ในกระบวนการวิทยาลัยฯไม่ว่าคุณสมต้นหรือประทานกระบวนการวิทยาลัยฯเนี้ย
มีการไซส์ซอกคอนั่นคือการตรวจเหรอคะ?

แล้วก็มีการอ้างอีงถึงหลักฐานแพทย์แล้วก็มีการอ้างอีงถึงหลักฐานแพทย์

นี่คือขั้นตอนของตำรวจที่ต้องทำงานต่อไป แล้วก็หลักฐานคำถามนี้นะคะ เราโดนสื่อถามมาหลายรอบ แต่บุ๋มทำไมถึงดูมั่นใจ เพราะเรามีหลักฐานอะไรบางอย่างค่ะ
คุณบุ๋มดูมั่นใจว่ามีหลักฐานสำคัญที่จะเอาผิดได้จริงๆ

ส่วนข้อสงสัยกรณีผู้เสียหายพูดคุยกับแพทย์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยนะคะ คุณบุ๋มบอกว่า เธอบังคับให้ผู้เสียหายปลดล็อกเพื่อต้องการทราบถึงการพูดคุย
โดยพบว่ามีคำพูดที่ไม่ใช่การรักษาค่ะ มีทั้งการบอกรักด้วยนะ แล้วก็ยืนยันว่ามีหลักฐานสำคัญว่าแพทย์ล่วงละเมิดทางเพศผู้เสียหาย โดยใช้บางสิ่งที่ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์จริงๆ อืม
คดีนี้มีผู้เสียหายประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะคะ ที่เข้ายื่น หนังสือร้องเรียน มันเยอะมาก ครึ่งร้อยนะคุณผู้ชม มันไม่ ธรรมดาอืมครับ
จำนวนนี้มีผู้เสียหายที่คดีขาดอายุความแต่ยินดีเข้ามาเป็นพยานในการช่วยเหลือ
ส่วนผู้ที่ละเมิดสิทธิผู้เสียหายเนี่ยนะคะ ถ้าหากตรวจสอบเจอว่าเป็นตำรวจต้องโดนดำเนินคดีแน่นอน
เช่นเดียวกับสื่อบางสำนักด้วยที่เผยแพร่ชื่อผู้เสียหาย ก็จะต้องมีการดำเนินการฟ้องร้องด้วย
ยืนยันนะคะว่าก่อนกรณีนี้จะกลายเป็นข่าวเนี่ยผู้เสียหายบางคนไม่กล้าบอกค่ะว่าถูกลวนลาม
ก็ฝากเลยนะคะถึงสูตินรีแพทย์ทุกคน คุณควรมีผู้ช่วยแพทย์ในห้องตรวจอย่างน้อยหนึ่งคน
เพื่อหนึ่งป้องกันการละเมิดสิทธิ์ของผู้เสียหายและสองปกป้องตัวเองด้วยค่ะ
อย่างน้อยคุณจะได้มีพยานนะ คะว่าคุณทำ หรือไม่ได้ทำใช่ ครับ
มาดูฝากฝั่งของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กันหน่อยนะครับ
ประธานชมรมช่วยเหลืออายกรรมพร้อมกับแพทย์ของชมรมเนี่ย
แล้วก็ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคม.
ก็เดินทางไปที่คลินิกสูตินารีในจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับ
เป็นคลินิกที่เกิดเหตุ กรณีที่หญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี กล่าวหาว่าถูกหมอสูเนี่ย
เจ้าของคลินิกเนี่ยกระทำอนาจารย์และข่มขืนต่อมาเพราะว่ามีผู้เสียหาย
ร้องเรียนแล้วอย่างที่คุณมิ้นบอกไปเพิ่มขึ้นตอนนี้เป็นมากกว่าห้าสิบคนแล้ว ค่ะ
อัจฉริยะบอกว่าการลงพื้นที่เพื่อพิสูจน์ข้อที่จริงของเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ว่าสถานที่ดังกล่าวสามารถก่อเหตุข่มขืนและกระทำอนาจารย์ตามที่ผู้เสียหายร้องเรียนได้หรือไม่
โดยนำแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์ไปด้วยเพื่อพิสูจน์ความเป็นไปได้ว่าสถานที่ห้องแบบนี้
ลักษณะแบบนี้เตียงแบบนี้มันทำได้หรือเปล่านะครับโดยให้มีการจำลองเหตุการณ์การตรวจคนไข้การตรวจภายใน
พิจารณาความสูงของเตียงของขาอย่างความสูงของหมอสูคนนั้นและความเป็นไปได้ที่หมอจะโน้มตัวไปจูบไปไซซอกคอตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้าง
ลองจะลองเหตุการณ์ดูแล้วเขาทำดูนะครับ นายอัจฉริยะระบุว่าเบื้องต้นเนี่ยตั้งประเด็นไว้สาม อ่า สองประเด็นก็คือคนไข้
ซึ่งเขามีหลักฐานสำคัญอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับ

นายอาจริยะก็เปิดเผยว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่แพทย์เนี่ย
สามารถล่วงละเมิดทางเพศได้แต่ว่าต้องเป็นการสมยอมเท่านั้นนะครับเพราะว่า

ไปฟังเสียงของนายอัจฉริยะนะครับ
นายอัจฉริยะบอกว่าแพทย์ยอมรับว่าชอบผู้เสียหายอยู่

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นการเข้าใจผิด
ของคนไข้เรื่องของการตรวจรักษา
คนไข้ไม่เข้าใจวิธีการรักษาการตรวจหน้าอก ตรวจช่องคลอด
อาจจะหนักเบาไม่เท่ากันอาจทำให้คนไข้เข้าใจผิด
แต่ก็ทำใจได้และขอชี้แจงในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ

แต่ไม่รู้ว่าผู้เสียหายที่บอกว่ามากกว่าห้าสิบคนนั้นเป็นอย่างไร
แล้วถูกกระทำลักษณะแบบเดียวกันทั้งหมดหรือเปล่า
ต่างกรรมต่างวาระกันไปนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันแล้ว
เพราะว่าเขาบอกมีหลักฐานมั่นใจกันแล้วก็ต้องรอกันต่อไปนะคะ